เมืองไทยไร้สาย ไม่เพียงแต่เพื่อทัศนียภาพที่สวยงามเท่านั้น
แต่ยังรวมไปถึงความมั่นคงในระบบสื่อสารโทรคมนาคมที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ
ซึ่งเป็นผลมาจากโครงการนำสายไฟฟ้าและสายสื่อสารลงใต้ดินตามนโยบายของรัฐ
เพื่อยกระดับกรุงเทพพร้อมสู่การเป็นมหานครแห่งอาเซียน
ซึ่งปัจจุบันมีท่อร้อยสายทั่วประเทศ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ท่อกิโลเมตร
คือพื้นที่นครหลวง สามหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ ท่อกิโลเมตร และภูมิภาค ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ท่อกิโลเมตร